เมื่อสักครู่นี้เป็นอดีตนักเรียนอาชีวะยุค เก้าสิบ นะคะ
ไปดูผลงานของนักเรียนปัจจุบันสำหรับโรงเรียนอัสสัมชัญบางรักกันบ้างค่ะ
เป็นคลิปที่แชร์กันมากทั่วโลกออนไลน์นะคะ
เขาร่วมแปลอักษรเพื่อที่จะมีการถวายนะคะ
แสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าค่ะ
ดูแล้วประกอบกับเพลงแล้วขนลุกนะคะคุณผู้ชม
แฟนเพจเฟซบุ๊คของโรงเรียนอัสสัมชัญเขตบางรักกรุงเทพ
ได้โพสต์คลิปนักเรียนซ้อมแปรอักษรพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

อัสสัมชัญนิรันดรค่ะ
ล่าสุดคลิปนี้มีผู้เข้าชมแล้วกว่า สี่แสนครั้ง
แชร์ไปกว่า หนึ่งหมื่น ครั้งค่ะ

ก็มีข้อความเขียนว่าทางโรงเรียนอัสสัมชัญร่วมกับสมาคมอัสสัมชัญ สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญ
รวมถึงอัดสัมชันขออภัยค่ะ
รวมถึงอัดสัมชนิก จัดงานอัดสัมชัญรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในการถวายงานผ่านการแปลอักษรพระบรมฉายาลักษณ์ของนักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คน
โดยการใช้เพลทแปลอักษร หนึ่งต่อยี่สิบห้า จากชมรมเชียร์และแปลอักษร ที่จะมีขึ้นจริงในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ซึ่งตรงกับวันศุกร์นะคะ
จะจัดขึ้นที่โรงเรียนอัสสัมชัญเขตบางรักกรุงเทพค่ะ
ขณะที่มาสเตอร์บัลลือจินดาศรีหัวหน้าฝ่ายปกครองโรงเรียนอัสสัมชัญเขตบางรักกรุงเทพเปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลเพิ่มเติมนะคะ
บอกว่าคลิปที่เผยแพร่ใน เฟซบุ๊ก เป็นเพียงแค่การซ้อมแปลตัวอักษรเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา
โดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ ซึ่งนักเรียนทุกคนก็เคยมีประสบการณ์ในการแปลอักษรในงานแข่งขันฟุตบอลประเพณีจตุรมิตรสามัคคี และงานลูกเสือแห่งชาติมาก่อน
จึงสามารถแปลอักษรได้อย่างงดงามนะคะ